สุขเกษม ดาวเหนือ แก่นนคร
นี่คือขุนพลแห่งเกียรติกิรินโปรโมชั่น
พร้อมที่จะห้ำหั่นกับยอดขุนพลอินโดนีเซีย
ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมศึกกำปั้นสถานโลกแม่ลาน้อย
ณ โรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณศิก จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดจากอำเภอแม่ลาน้อย
เกียรติกลินโปรโมชั่น รับประกันความมัน